ส่วนเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ในประเทศไทยเนี่ย
เขามีการค้นพบอยู่ตลอดมีการค้นหาอยู่ตลอด

ในตำบลลิพังจังลิพังจังหวัดตรังนะคะค้นพบน้ำตกสูง
ชั้นบนเทือกเขาบรรทัศน์
กี่ชั้นนะคุณ โอ้โหต้องสวยมากนะ หกสิบ ชั้น
แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย

อาบน้ำตกชมเงาะป่าสาไก่
ภาพนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลลิพัง
พร้อมด้วยตัวแทนชมรมโรงแรมและรีสอร์ท
รวมทั้งผู้ประสานงานในพื้นที่ค่ะ
ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่กัน
เป็นน้ำตกสูงหกสิบชั้นนะคะ
อยู่ในพื้นที่เขาติงบ้านเขาติงหมู่ที่๕
ตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
อดีตนี่เป็นที่ตั้งของฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขตสอง

นายเพียรวัดมีค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลิพังบอกว่า
น้ำตกแห่งนี้ยังไม่มีชื่อ

ใช่ค่ะเพิ่งสำรวจพบเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ
เคยลงพื้นที่สำรวจมาแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งตอนบนสุดของน้ำตกนี้จะมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่
ปกคลุมไปด้วยดอกต้นไม้
อายุกว่าหนึ่งร้อยปีตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่สวยเหมือนกันนะคะ
สำหรับพื้นที่ป่าที่พบน้ำตก
เป็นผืนป่าที่ยังไม่ถูกบุกรุกด้วย
ก็มีความอุดมสมบูรณ์สูงมีน้ำตลอดทั้งปี

และที่สำคัญยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวกลุ่มใดเข้าชมเลย

ไม่ใช่ภาพจาก สถานที่ที่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว

แล้วก็คุณผู้ชมเช้าสดใสได้เห็นก่อนใครคุณ

หลังจากนี้ไปจะมีน้ำตก หกสิบ ชั้นนะคะ
หลังจากนี้องค์การบริหารส่วนตำบลลิพัง
ร่วมกับหน่วยอนุรักษ์ป่าและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครในพื้นที่ค่ะ
เร่งกันพัฒนาน้ำตกขั้นที่๑และชั้นที่สอง

เพื่อให้เป็นสถานที่เล่นน้ำแล้วก็พักผ่อนของนักท่องเที่ยว
แนวคิดอาบน้ำตกชมเงาะป่าซาไก่
เพราะว่าเขาบอกว่านอกจากจะได้เล่นน้ำตกแล้ว
ยังปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติ
ก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินป่าเข้าไป
วิถีชีวิตของง้อป่าซาไกในพื้นที่ลิพังได้ที่ตอนนี้

เขาบอกว่ามีง้อป่าซาไก่ประมาณสี่สิบคน

ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเที่ยวได้เห็นเมื่อไหร่นะฮะ
ก็เราจะรีบแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะครับ